ทำไมเออ เอาตีกันอีกแล้วโอ้โห ทำไมตีกันอีกแล้ว
คุณขวัญอ่านแบบเบื่อ คือบอกอ่านประจำไม่เข้าใจ
มีงานที่ไหนตีกันที่นั่นระวังนะเดี๋ยวเนี้ยเขาบอกว่า
คนจัดงานอะบอกแล้วนะบางงานอะเดี๋ยวตีกันนี่
ฟ้องกันเป็นล้านล้านอะ ปรับตามค่าเสียหายนะคุณนะเดี๋ยว
จัดงานเขาฟ้องห้าล้านนะไอ้พวกตีกันอะ
ร่วมกันรับผิดชอบนะ ใช่งั้นเดี๋ยวลองดูก่อน
ตอนตีมันไม่ได้คิดหรอกว่าจะโดนอะไรบ้าง
ไปดูค่ะเหตุการณ์นี้มีคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ

ขี่ทางขี่ทางขี่ทาง
อุ้ย ปิดบ่ได้

คนถ่ายก็กลัวแล้วคุณดูสภาพถามว่าเอ๊ะเมื่อกี้ขวัญบอกมันมีงานอะไร
อะเอ้านี่ทำไมมันหน้าร้านสะดวกซื้ออ๋อเปล่าจ้ะ
งานเลิกแล้วเขามาซื้อของกินกัน
แล้วพอมาซื้อของกินกันหลังงานเลิกก็ตีกันเลย
มาเจอกันตรงนี้นะ ใช่อันนี้อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ
คนที่เขาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ยนะคะคือเขาเนี่ยขับรถ
ขับรถเข้ามาในปั๊มแห่งนี้พอดีพอดี
จังหวะขับเข้ามาอ้าวเฮ้ยเจอกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มกำลังทะเลาะวิวาดกันใหญ่เลย
แล้วก็วิ่งไล่กันออกจากปั๊มปลาระเบิดปิงปอง
คุณได้ยินไหมตอนท้ายคลิปมันมีเสียงตุ่ม
เออมันได้ยินเสียงระเบิดชัดเลย
เขาถ่ายคลิปเสร็จเขาโพสต์ลงโซเชียลเลย
แล้วบอกเอาไว้ว่าเหตุการณ์เกิดช่วงห้าทุ่มคืนที่ผ่านมา
ปั๊มน้ำมันที่ไหนที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เนื่องจากว่ามันมีงานเปิดตลาดใหม่
เขามีการเชิญศิลปินมามากมายเลย
มีคอนเสิร์ตงานเนี่ยเลิกสักประมาณห้าทุ่มยี่สิบนาที
แล้วก็หลังจากนั้นเด็กกลุ่มนี้
ค่ะนะคะก็มาค่ะออกจากงานแล้วมาที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ทีนี้คนที่เขาโพสต์เอาไว้เขายังระบุข้อความเพิ่มเติมว่า
เด็กที่จะไปเที่ยวตามงานคอนเสิร์ตระวังด้วยนะ
บางทีคนที่ไม่รู้หรือเกี่ยวข้องอาจจะโดนลูกหลง

ทีมข่าวของเราเลยโทรไปสอบถามกับตำรวจสพนาเชื่อเจ้าของท้องที่สักหน่อย
อยากจะรู้ว่าตกลงเหตุมันเกิดยังไงกันแน่

ว่าวัยรุ่นสองกลุ่มมาดูคอนเสิร์ตที่ตลาดแห่งนี้แหละค่ะ

สุดท้ายออกมาเจอหน้ากัน
คงจะไม่ถูกหน้ากันไม่ถูกใจกันมั้ง

ไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่วิ่งไล่ตีกันอย่างที่เห็น
และอย่างที่บอกมีปลาระเบิดปิงปองใส่กัน
ตำรวจมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
จะเหลือเหรอคะไปหมดแล้วจ้ากว่าตำรวจจะมา
อะแน่นอนเดี๋ยวต้องมีการติดตาม
ตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมาสอบปากคำ
ตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยนะว่ามีใครบาดเจ็บยังไงบ้างหรือเปล่า
ใจเย็นกันนะฮะน้องทุกคนนะฮะ